ลูกจ๋า จ๋านั่งนั่ง

อุ่นใด

กนี้ไม่มีเทียบเทียม อ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอ จ๋าลูกจ๋า
เชิญกับทุกคนที่ชื่อมัน
ในครอบครัว
สำคัญพูดความรัก
สำคัญพูดความฝัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

อืมที่ว่าหกสิบถึง

การเดินการอะไร

แขนนี่ไม่

ไม่สุดอะค่ะ แต่ อืม

รักษา อืมแล้วต้องใช้

ด้วยค่ะ